เมื่อวานนี้ที่ชนบุรี
มีเหตุการณ์ที่นายกตุ้ยนะ

ไปขัดขัดถูถูพื้น

ถูกขัดถูเพราะว่ามันมีการพ่นสเปรย์จองอยู่
เขียนเลยว่าจองแล้ว

ตรงนี้ก็จองแล้วเอาหมายเลขโทรศัพท์ไป
ใครมีปัญหาโทรมาเพราะฉันจองแล้ว

ใช่นะฮะนี่ก็จองแล้ว

แต่ทีนี้แหละเรื่องนี้นายนโรงชัยคุณปลื้ม
นายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์
เมืองแสนศุกร์นะฮะหรือว่านายกตุ้ยนะฮะ

พวกนี้โอ้โหไม่มีจิตสำนึกเลย
มาขีดเขียนมาพ่นสเปรย์ลงบนพื้น

สงกรานวันไหลพื้นที่จัดไว้ก็มี
เพราะว่าบางแสนเป็นอีกหนึ่งจุด
ที่จะมีการจัดงานวันไหล
คือเขาจะไหลนี่เขาไหลต่อไปตั้งแต่วันสงกรานเลยนะ
ยาวไปอีกบวกไปอีกประมาณสามสี่วัน

ที่ตรงนี้ไม่ได้ให้จองแล้วมาพ่นสีสเปรย์ไว้แบบนี้
แล้วมันลบไม่ออกล้างไม่ออก
คือนายกตุ้ยควันออกหูเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าลงไปขัดเอง

ใช้น้ำมันสนในการที่จะเทแล้วก็ขัด

ระยะทางที่คนเอาสีสเปรย์มาพ่นไว้เป็นทางยาว
เกือบหนึ่งกิโลเมตร
มีคนมาจองเกือบร้อยเจ้า

ตอนนี้นายกตุ้ยบอกสั่งเจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปตามเบอร์ที่พ่นแล้ว
ดีเลยเขียนเบอร์ไว้จะได้โทรกลับได้ถูก

หรือคุณเฟิร์นอะไรอย่างนี้หรือเบอร์ไหนก็ตาม
นายกตุ้ยเคยบ่นไว้ในเฟซ
แล้วก็เมื่อวานผู้สิทธิ์ของเราก็คุยกับนายกตุ้ย
ยกตุ้ยบอกก็ไม่รู้ว่าโทรไปเนี่ย

เรียกตัวมาปรับรายละไม่เกิน สองพัน บาท
เพราะว่าถือว่ามีความผิดตามพรบรักษาความสะอาด
จะแจ้งความดำเนินคดีหากไม่มาพบเจ้าหน้าที่
ซึ่งตำรวจสามารถปรับได้ไม่เกิน ห้าพัน บาท
ขอฝากไว้พื้นที่สาธารณะตรงนี้

เพื่อที่จะจำหน่ายอะไรก็ตาม
ขายของในช่วงวันสงกรานก็ตาม
และการมาพ่นสเปรย์มาเขียนมาขีดแบบนี้
ทำให้เกิดความสกปรกไม่น่ามอง
เสียชื่อเสียงของบางแสนของชนบุรีหมดเลยนะฮะ
นายกตุ้ยโมโหจริงกับเรื่องนี้นะฮะ

หลายคนเสนอแนะบอกว่านายกตุ้ย
นี่พอเรียกคนที่พ่นสีสเปรย์มาได้แล้ว

นั่นสิทำเองพ่นเอง
คุณดาวพ่นไว้ตรงไหนไปขัดขัดให้ออก
ถ้าขัดไม่ออกก็ขัดอยู่อย่างนั้น ลองดูซิ ว่ามาทำแบบนี้แล้วขาออกจะทำได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้นายกตุ้ยบอกกุมขมับเหมือนกัน
ไม่รู้จะใช้วิธีไหนในการขัดสีสเปรย์ออกจากพื้นคอนกรีต
ไม่ใช่น้อยนะคะร้อยรายนะคะ